บอกว่าถูกสามีกับเพื่อนสนิท

รูปที่เข้าไปทำธุระในห้องน้ำเนี่ย

พี่พูดเองว่ามีคลิปหนู

แล้วพี่ทำกับหนูอย่างนี้ได้ยังไง

มา พูด มึงทำใครบ้าง
ทำไมอะพูดไม่ได้เพราะมันมีหมดเลยใช่ไหมล่ะ เออ เฮ้ย อ่าใช่

ยังไงวะ เออว่า

พี่รู้ไม่มีอะไรแล้วพี่ยอมรับผิดทุกอย่าง
พี่ไม่อยู่ในสถานะที่จะ

มันทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะพี่นัทคือแบบ ไม่ใช่ส้มส้มฟังดิ อืม
โอ้โหแค่ต้นเรื่องก็น่าติดตามแล้ว

กลุ่มผู้หญิงผู้เสียหายนะครับก็นี่แหละฮะ
หลังจากรู้ตัวว่าถูกสามีเพื่อน
เอากล้องจิ๋วแอบถ่ายในห้องน้ำ
เค้นถามเค้นถามเค้นถามแบบเมื่อกี้
ดูเหมือนผู้ชายคนนี้ก็จะพูดอะไรไม่ค่อยออก
เพชรเพราะกลัวว่าไอ้ภาพที่ถูกแอบถ่ายไปเนี่ย
มีคนถูกกระทำทั้งหมดสิบเอ็ดคน
ไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบางแก้ว

เธอกับเพื่อนสนิทกับนางสาวเฟิร์น
เป็นภรรยาของคนแอบถ่ายเฟิร์นเนี่ยนะ

ซึ่งเพื่อนก็ไปมาหาสู่เฟิร์นเป็นประจำแต่ระยะหลัง
ทำไมเฟิร์นมีปัญหากับสามี
เนื่องจากเฟิร์นจับได้ว่าสามีแอบคุยกับผู้หญิงคนอื่น

คือเฟิร์นไปเอามือถือของสามี
จะมาดูซิว่าคุยกับใคร

บอกว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมนี้
แล้วก็ไปเจอไงว่าอ้าวเธอ
นอกจากเธอจะอาจจะคุยกับคนอื่นแล้ว
ทำไมมันมีรูปวงจรปิดในห้องน้ำ

ไปสอบถามเพื่อนของภรรยาผู้ก่อเหตุ

ตอนนี้นะผู้เสียหายทุกคนกลัวนะครับ
เพราะว่าผู้ก่อเหตุยังไม่ได้รับโทษ
แล้วก่อนหน้านี้ทราบจากแฟนของผู้ก่อเหตุ
จับได้ว่าสามีเนี่ยมีคลิปแอบถ่ายป้ากับหลานในห้องน้ำด้วย
ตอนที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดเมื่อต้นปีที่แล้ว
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะเอาเงินเก้าหมื่นไปเคลียร์
ชดใช้ให้ป้ากับหลานนะครับ
จะให้จบเรื่องดูดิดูเขาทำ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุตอนนี้โอ้โหผมเห็นใจเธอนะ
สภาพจิตใจเธอแย่มากนะครับ
เพราะรู้มาว่าสามีเนี่ยนอกจากจะนอกใจแล้ว
ยังมีพฤติกรรมแบบนี้อีกครับ
ก็คือเขาขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคะแล้วทางข้างๆร้านก็แจ้งว่าเหมือนพอมีได้ได้มีการนำเสนอข่าวเขาออกไปเนี่ยเขาก็เหมือนหนีหายไปเลยเพื่อนสงสัยว่าเขานอกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปค้นโทรศัพท์ปรากฏว่าไปค้นเนี่ยก็ไปเจอคลิป ที่เป็นแบบครอบครัวตัวเองแบบเป็นหลานเป็นป้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือเขามาพูดว่าเป็นไอ้ลักษณะคลิปมันเป็นกล้องที่ถ่าย
ตอนเรากำลังอาบน้ำซึ่งมุมกล้องเนี่ยมันเหมือนอยู่ตรงกระจกค่ะ
แฟนเขาก็เลยมาปรึกษากับเพื่อนว่าเฮ้ยมันเจอคลิปนี้
เราก็เลยคิดว่าอ้าวในเมื่อสองคนนั้นเนี่ย
ปีนึงเขาเจอครั้งหนึ่งเขายังมีคลิปเลย
แต่เราเนี่ยไปมาหาสู่แบบตลอดเวลา
ในระยะเวลาสิบปีจะไม่มีได้ยังไง
ทีมข่าวเราตามไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุตอนนี้บ้านปิดเงียบนะครับ
แล้วก็ทราบตัวว่าผู้ก่อเหตุเพิ่งจะออกจากบ้านไป
เมื่อช่วงเย็นของเมื่อวานนี้เองฮะ โอ้โห ช็อกนะ
เจอแบบนี้นี่ เรียกว่ากลัวเลยนะคะ อืม อืม ครับ